นายพักครทรเทียนชัยนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีครับ
ไปที่หน่วยเลือกตั้งที่สองตะบนบางปลาสร้อย

ในโรงเรียนชนกัญญานุกูลนะครับ

โดยท่านก็ไปตรวจสอบรายชื่อก่อนเข้าครูหา
เพื่อลงคะแนนนะครับโดยบรรยากาศในหน่วยนี้นะฮะมีผู้ใช้สิทธิทยอยมาลงคะแนนตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย ท่านผู้ว่าบอกว่ากำชับให้เจ้าหน้าที่วางมาตรการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับ

ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ

สอบถามแหล่งที่มาของผู้ใช้สิทธิทุกคน
หากเดินทางมาจากสมุทรสาคร

ที่สถานพยาบาลป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับ

เอาปากกาไปเองได้เอาปากกาไปเองครับ

จากชนบุรีไปดูที่อ่างทองกันหน่อยนะครับ

ตั้งแต่เช้าเลยนะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่อบจ.
นะฮะเพราะว่าเขาก็เปิดหีบพร้อมกันทั่วประเทศเนาะแปดนาฬิกา
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนคุณลุงอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็มีเจลแอลกอฮอลล้างมือให้ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาด
แล้วก็เข้าครูหาการต่อแถวต้องเว้นระยะห่างกัน
สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนในการตรวจต่างก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกันด้วย
ไปดูอีกแห่งนะฮะที่สุราธานีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
นายวิชวุฒิจินโตเข้าตรวจความพร้อม
การเปิดหีบเลือกตั้งอบจที่โรงเรียนศรีมิลินอนุสร
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับซึ่งเป็นหน่วย เลือกตั้งใหญ่นะครับที่ทั้งหมดแปดหน่วย
พบว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำหน่วยนะครับได้สวมหน้ากากอนามัย
มีจุดคัดกรองนะครับและมีแอลกอฮอล์ให้กับผู้ใช้สิทธิ
ทำความสะอาดมือก่อนเข้าใช้สิทธิด้วย
โดยท่านผู้ว่าฝากเชิญชวนประชาชนรีบออกมาใช้สิทธิในช่วงเช้า
ช่วงบ่ายอาจจะมีฝนตกได้นะครับ
ว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิในครั้งนี้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะใครที่จะไปเลือกตั้ง นายกอบจ.
แล้วก็สมาชิกอบจครั้งนี้นะคะ
ท่านออกไปเลือกตั้งเนี่ยอย่าลืมนะคะ
ใส่หน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือแอลกอฮอล์ไปด้วย

ถ้าเกิดเอาไปได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ

สำหรับประเทศไทยอย่างเป็นทางการ

มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกรายด้วยกันนะคะ
นี่เป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแถลงอีกครั้งหนึ่ง
สักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
เราคนไทยร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น
ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะ ใช่ครับ คือเวลาว่างๆแบบนี้รีบไป
คนไม่แน่นจะได้ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าไปในตัวเนี่ยฮะ
คัดกรองแล้วก็เรื่องของการเอาปากกาไปเองก็ได้นะ
เขาไม่ได้ห้ามนะดีด้วยจะได้ไม่ไปจับปนกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคนไทยทุกคนต้องช่วย